ทางโค้งเป็นลักษณะของโค้งอันตราย อืม
แต่ปรากฏว่ามีคนนำตุ๊กตาไปแขวน
คือเขาก็แบบมองในมุมดีนะว่าอาจจะเป็นการเตือนว่าโค้งนี้อันตรายให้ขับรถระวัง
แต่มุมที่ชาวบ้านเขาหวั่นใจเพราะว่าเขาตกใจไงพอขับรถตอนกลางคืนบางที
อนถนนเปลี่ยวๆหันไปมองมันเหมือนเด็กมายืนอยู่อยากให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็นไหมเนี่ยอ ย่างเงี้ยค่ะ โอ้โ ฮ
ซากตุ๊กตาเป็นร้อยเลยแขวนเรียงรายอยู่บริเวณทางโค้งเขาพลองตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาท
คนขับรถผ่านตรงนี้เขาบอกเขากลัว แล้วคุณนึกสภาพตอนมืดมืด มีกระเป๋าด้วยนะ ใช่
แบบนี้หันแวบไปอย่างนี้ค่ะ จังหวะเลี้ยวไฟสาดปุ๊บ
คือมันมีทั้งขยะมีทั้งตุ๊กตามีทั้งตุ๊กตาที่เป็นเหมือนคนเหมือนเด็กอะไรแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามีคนนำซากตุ๊กตาไปทิ้งแล้วก็มีขยะเยอะเลย
คนคิดพิเรนก็นำซากตุ๊กตาเหล่านี้ไปแขวนตามต้นไม้ตามรั้วลวดหนาม
อย่างที่บอกว่ามองด้านดีเขาก็อ๋อสงสัยเป็นสัญลักษณ์ว่าโค้งนี้อันตรายนะให้ระมัดระวังเพื่อลดอุบัติเหตุ
แต่ในทางกลับกันคนใช้เส้นทางเขาบอกว่าเขาตกใจค่ะ
เพราะตุ๊กตามันหลายตัวแล้วก็แขวนอยู่แบบนี้มองมืดตอนแบบขับรถไปเปลี่ยวอย่างนี้
มันกลัวเหมือนเหมือนมีเด็กไปยืนอยู่ข้างถนนส่วนขยะจำนวนมากที่ทิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วยกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาดูหน่อยเก็บขยะออกไปหน่อยเก็บตุ๊กตาออกไปด้วยนะคะ
ส่วนทางโค้งอันตรายแบบนี้แทนที่จะนำตุ๊กตาไปติดติดป้ายเตือนดีไหม
ป้ายที่เห็นชัดเลยว่าทางโค้งอันตราย ติดไฟอะไร
ยิ่งติดตุ๊กตาแบบเนี้ยมันอาจจะยิ่งอันตรายใช่ค่ะอืม
ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปดูให้หน่อย